ภาพนี้ถูกเผยแพร่โดยสมาชิกเฟซบุ๊คชื่อว่านำโชคบุญมีประเสริฐ
ไปยังแฟนเพจเฟซบุ๊คเรารักพัทยาระบุข้อความแล้วก็ภาพที่เห็นนี้นะครับ
ข้อความบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เซ็นทรัลพัทยา
้อนอาหารให้ชาวต่างชาติซึ่งชาวต่างชาติคนนี้ขยับได้แต่ขานะครับ
ซึ่งหลังจากที่เรื่องราวนี้ได้เผยแพร่ออกมา
ก็ชาวเน็ตจำนวนมากนะครับได้เข้ามาชื่นชมในความมีน้ำใจ
ของพนักงานหญิงสาวคนนี้จำนวนมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเห็นแบบนี้
เธอมีชื่อว่านางสาวกุลสตรีต้นพอค่ะ
ก็เล่าว่าในภาพเนี่ยเกิดขึ้นเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
ชายในภาพเป็นชายชาวต่างชาติที่พิการ
เดินทางมาคนเดียวแล้วก็สั่งอาหารในราคาชุดละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
แต่ว่าเขามีเงินติดตัวเพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
พอมีเงินมาแบบนี้แล้วทำยังไงล่ะ
พนักงานทุกคนจึงช่วยกันรวบรวมเงินช่วยเหลือ

แสดงว่าที่นี่ไม่ได้มีนางฟ้าแค่คนเดียว

นางฟ้าพนักงานหลายคนเลยนะครับ
และพอเห็นว่าเขาทานอาหารเองไม่ได้

โดยที่เขาก็ไม่ได้ขอให้ช่วยเหลือนะ
เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วนะครับ
นี่น้ำจิตน้ำใจในการให้บริการยอดเยี่ยมเลย

เชื่อว่าชาวต่างชาติเขาก็ชื่นชมคนไทยด้วยนะครับ